นำก่อนนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยนำอยู่
ถูกเนวาวเก็บสามแต้มรวดแซงนะครับ
ส่วนเกมที่สองครับสูสีน้องเมย์ตามตีเสมอได้นะครับ
ตามหลายแต้มเหมือนกันมาไล่เสมอนะครับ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

แฟนกีฬามากมายเลยครับที่อยากจะใกล้ชิดกับ
ถ้วยฟุตบอลโลกสักครั้งในชีวิตรวมถึงได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วย
ก็เปิดให้ชมวันเดียวนะครับในวันนี้เราก็เดี๋ยวจะไปแสดงต่อ
โชว์ต่อที่สหปลาวนะครับ
แล้วก็สุรดิตยงเจริญชัยนักกอล์ฟดาวรุ่งวัยสิบแปดปี

ขณะที่รัฐนลวรรณศรีจันทร์นะครับ
อีกหนึ่งนักกอล์ฟไทยยังมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่อันดับหกร่วม
รอนโตแรปเตอร์รองจากฝูงฝั่งตะวันออก

พอยกาชาวสเปนยิงสามแต้มให้ทีมขึ้นนำเก้าสิบ

แพ้ ยี่สิบแปด อยู่ที่ สิบ ของฝั่งตะวันตก
ที่แรปเตอร์แพ้เป็นเกมที่สิบห้าชนะสามสิบสอง
อยู่อันดับที่สองของฝั่งตะวันออกครับ